มากันที่เรื่องราวที่ถูกแชร์กันสนั่นเลยนะคะตอนนี้
สำหรับนักแสดงสาวคุณฟ้าสาริกา
ที่ออกมายอมรับทางน้ำตานะคะว่าตอนนี้เนี่ย
งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับใจสลายทันทีนะคะ
เพราะคู่นี้เนี่ยเขาคบกันมาตั้งเจ็ดปี
มีรูปคู่น่ารักมุ้งมิ้งให้เราได้เห็นอยู่บ่อยนะคุณ
แถมยังทดลองอยู่ก่อนแต่งด้วย
แต่ท้ายที่สุดมันไปไม่รอดจริงค่ะ
งานนี้ฟ้าสาริกาก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐอีกครั้งนะคะ
ย้ำชัดว่าไม่ใช่การโปรโมทหนังที่กำลังจะเข้าฉาย
ส่วนประเด็นมือที่สามที่คนตั้งเป้าว่า
เป็นพระเอกรุ่นน้องมีนพีรวิทย์
ที่สนิทชิดเชื้อจากการเล่นหนังหรือเปล่า
ฟ้าบอกว่าการลบรูปในไอจีไม่ได้เหมือนเพลง

เพียงแค่เธออยากให้โอกาสฝ่ายชายได้เจอคนใหม่

แต่ยังกั๊กใครทักหวัดดีเบลตอนนี้ก็เปิดใจแค่ห้าสิบห้าสิบเท่านั้นนะคะ
อ๋อเออมันพอดีพอดี

ก็เป็นข่าวหรือเปล่าคนคนนั้นอะไม่
ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นมัน

ซึ่งกันและกันเพราะว่าลบรูปมันลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ
คือลบไปก็ไม่ได้ทำให้ความทรงจำมันหายไปหรอก
เปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วกันออนไปต่อค่ะ
จะเป็นวงกลมหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันแต่ก็เพราะว่าไม่แหละ
ดูจากสภาพจิตใจหลังจากการสัมภาษณ์อันนี้ดูว่าน้องฟ้าน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องให้สัมภาษณ์ไปยังร้องไห้ไปอยู่เลย
แล้วก็หลายคนถามว่ามีเรื่องมือที่สามหรือเปล่า
น้องบอกว่าถ้ามีเรื่องมือที่สามเข้ามาน่าจะตัดใจได้ง่ายกว่า